เมืองทองยูเนเต็ดค่ะก็มีการเสริมทีมโดยเฉพาะแนวรับนะคะ
แล้วก็ยังพูดถึงอนาคตของเทียสินแดงดาแล้วก็เทียทรบุญมาทันด้วยค่ะ
เมืองทองยูเนเต็ดนะคะเปิดตัวสุพนันบุรีรัตน์นะคะ

หลังจากย้ายมาจากสมุทรประการซิตี้ชื่อเดิมก็คือพัทยายูเนเต็ดค่ะ
ก็มาร่วมศึกไทยลีกสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะคะ
ก็เป็นการเสริมทัพคนที่สามต่อจากมาริโอยูรอฟกี้แล้วก็อองชู
โดยเจ้าเซฟก็จะสวมเสื้อหมายเลขสองค่ะ
ด้านรณฤทธิ์ ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าสุพนันก็จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งแบ็คขวา
หลังจากที่ทิสตองโดย้ายไปอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดค่ะ

ที่จะพาทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลหน้า
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าเซฟก็เคยเป็นผู้เล่นอาคาเดมี่ของเมืองทองตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
นอกจากนี้นะคะบิ๊กเป้ยังพูดถึงธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ธีราทรบุญมาทันสองนักเตะที่หมดสัญญายืมตัว
จากการไปเล่นในเจลีกนะคะว่าจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในปีหน้าอย่างแน่นอน
แต่ยังไม่ปิดโอกาสของทั้งคู่ถ้าหากว่ามีทีมจากญี่ปุ่นสนใจก็พร้อมที่จะให้กลับไปเล่นในปีหน้าอีกครั้งค่ะ